ไปที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดมาแค่สองวันแต่ขายดิบขายดี
เพราะมีนางกวักมากวักลูกค้าจ้า อะไหนนางกวักไหนดูหน่อย
เดี๋ยวให้ดูไปดูบรรยากาศร้านก่อนร้านเขานี่นะคะ
เป็นร้านบุฟเฟ่หมูกระทะค่ะชื่อว่าเจริญพุงชาบูหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ
อยู่ที่บ้านหลักชัยตำบลสันนเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ลักษณะร้านก็ธรรมดาเข้าถึงง่ายเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น
ข้างล่างเนี่ยเปิดเป็นร้านชาบู พิกัดร้านคือติดถนนสายดอยสะเก็ดขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ครับ
ใครขับไปขับมาผ่านแถวนั้นจะต้องหยุดสะดุดตา

เพราะเธอคนนี้
นางกวัก นางก
มากวักดิ๊กดิ๊กดิ๊กดิ๊กดิ๊กยิ้มหวานยิ้มหวานอยู่ตรงนี้ ค่ะถามว่า ผมถามเขานิดนึงนะ อืมมีใครบังคับมาป่ะ

แล้วดูตัวช่วงโพเพนะ

โพเพโพเพ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกเลย
ก็หลายคนก็แอบแบบเฮ้ยตกใจแค่ตกลงคนหรืออะไรกันแน่นะ
คนขับผ่านไปผ่านมาเขาจะเลี้ยวหักศอกเข้าไปในร้านเลยนะ

มีทุกคนที่แบบมาทานกันแล้วบอกปลอดภัย

เจ้าของร้านคือนายทีทัศน์นะคะทีชัด
บอกว่าเพิ่งเปิดร้านได้สองวัน
ทำยังไงอยากจะให้ลูกค้ามาเข้าร้านเยอะ
ก็เลยให้พนักงานหญิงคนนี้แต่งตัวเป็นนางกวัก
มานั่งทำหน้าที่กวักกวักอย่างเดียว

นี่คือเดี๋ยวหน้าที่คืออะไรนะ มีหน้าที่มานั่งกวักเรียกลูกค้า นั่งกวัก
เสิร์ฟของอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง

โอ้โหแขนน้องเขายังปกติดีอยู่ไหมคะ
เขาก็เปลี่ยนข้างบ้างอะไรบ้าง
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยดีจริง
ลูกค้าสนใจนะคะมานั่งทานในร้านเนี่ยมากมายทีเดียว
นอกจากนี้แล้วเธอยังทำหน้าที่เป็นพี่จราจรบกรถด้วย

เมื่อกี้มีไฟกระบองไฟไงเอาเลยเอาเถอะ

มาพูดถึงอาหารเมนูของเขาหน่อยดีกว่า
บุฟเฟ่หมูกระทะของเขาเนี่ยหัวละสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ

เนื้อจราเข้ก็มี ไอ้เข้ก็มีเหรอ

มีหมดมากมายรวมแล้วยี่สิบอย่างนะคะ
ส่วนน้ำดื่มเนี่ยเขาบอกว่าเหมาคิดเป็นราคาเดียวไปเลย
นี่ไอเดียดีแบบนี้ลูกค้าก็เลยสนอกสนใจเป็นอย่างมากนะคะ
แต่ถามถึงน้องผู้หญิงคนที่แต่งชุดไทยบ้าง
ชื่อน้องปรียาดานะคะ

งานสบายน้องนั่งอยู่เฉยกวักนิดกวักหน่อยได้สามร้อยบาท
ก็ถือว่าเป็นการหารายได้และนำเงินไปใช้เป็นทุนการศึกษานะคุณ
อันนี้น่าสนับสนุนนะคนทำมาหากินไม่ว่าจะอาชีพอะไร

น้องเขาใช้รองพื้นเบอร์อะไรน้องใบตอง
ดิฉันก็ไม่ได้ถามน้องแต่ว่าน้องอาจจะทาแป้งเหมือนไปเล่นสงกรานต์มานิดนึง